ช่วงนี้มีข่าวดีมาฝากคนต้องการจะมีบ้าน
นะครับเนื่องจากว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เตรียมนำเครื่อง machine เข้ามาใช้นะครับอีกหน่อยคุณผู้ชมที่ต้องการจะขอคำปรึกษาเรื่องของการกู้เงินซื้อบ้านไม่ต้องเดินทางไปถึงธนาคารนะครับก็สามารถติดต่อผ่านทางเครื่องแม
ได้ทุกพื้นที่ครับ รวมทั้งชำระเงินผ่านทางตู้รับชำระแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยนะครับ นายฉัตรชัยศิริไลนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสก็เปิดเผยว่า ในปีนี้ครับธนาคารอาคารสงเคราะห์จะพลิกโฉมการให้บริการทางการเงิน

โดยจะให้เข้าไปสู่ยุคเศรษฐกิจและก็สังคมดิจิทัล
คือการให้บริการใบเสร็จรับชำระหนี้เงินกู้แบบอิเล็กทรอนิกส์
เพื่อลดการพิมพ์ใบเสร็จส่งไปทางปรายศนีย์ให้กับลูกค้า
ซึ่งถ้าเกิดว่านำมาใช้แล้วธนาคารจะลดต้นทุนได้ถึงปีละ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาททีเดียว
แล้วก็ไปนัดหมายวันหรือว่าสาขาที่จะเข้าไปยื่นกู้ได้ผ่านทางแอปพลิเคชันนี้
ที่สามารถนำไปติดตั้งไว้นอกสถานที่เช่นสถานีรถไฟ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าต่างๆ
เพื่อต้องการจะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า
แก้ปัญหาเรื่องของการต้องไปรอคิวยาวเพื่อรับชำระเงินในทุกสิ้นเดือน
ซึ่งก็เป็นการไปดูงานไปดูต้นแบบมาจากจีนแล้วก็จะนำกลับมาใช้ที่ประเทศไทย
เข้าไปใช้นะครับซึ่งเป็นเครื่องที่เปรียบเสมือนการเข้าไปใช้บริการที่สาขาของธนาคาร
แต่ว่าคุณผู้ชมไม่ต้องเดินทางไปนะครับ
สามารถไปใช้งานคือไปพูดคุยกับพนักงานของธนาคารได้ผ่านทางเครื่องนี้
เพื่อไปขอคำปรึกษาด้านสินเชื่อได้โดยตรงเป็นการพูดคุยกันผ่านทางวีดีโอนั่นเองนะครับ
สามารถไปฝากถอนเงินได้แล้วก็รับชำระเงินกู้ได้
ก็สามารถไปใช้บริการได้ทั้งนอกเวลาแล้วก็ในเวลาทำการของธนาคารนะครับ
โดยจะเริ่มนำทยอยเข้ามาให้บริการภายใน สอง เดือนหลังจากนี้ แล้วก็จะครบทั้งหมดประมาณไม่เกินเดือนสิงหาหรือว่ากันยายนนี้นะครับ
สำหรับแผนการปล่อยสินเชื่อในปีนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ตั้งเป้าอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละหกนะครับ
โดยจะจัดทำผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่มให้มากขึ้น
จากปีที่ผ่านมาอยู่ที่ร้อยละห้าหรือว่า สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบหก ล้านบาทนะครับ
และสินเชื่อคงค้างรวมทั้งหมดที่ เก้าแสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อย ล้านบาทครับ